ดูคดีฆาตกรรมหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

ก็กำลังติดตามตัวคนร้ายอยู่
เหตุสลดในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ชนบุรี
เป็นพนักงานเฝ้าโรงงานเหล็ก
ถูกพบเป็นศพนะฮะถูกถอดเสื้อผ้า
จนเหลือแต่กางเกงชั้นในแค่ตัวเดียว
แล้วสภาพศพก็คือนอนคว่ำหน้า
ถูกผ้ารัดไว้ที่ปาก แล้วก็มีสายเข็มขัดที่คล้องซองใส่อาวุธปืน
รัดที่มือเท้าไขว้หลังเอาไว้ ห่างกันไม่ถึงสามสิบเมตร
ปลอกกระสุนปืนอยู่สามนัดนะครับอ่าแต่ว่าผู้ตายเนี่ย
ไม่มีบาดแผลจากรอยกระสุนปืนนะศพถูกพบในป่าใกล้กับโรงงาน
ซึ่งเป็นโรงงานที่ผู้ตายทำงานอยู่ ผู้ตายตรวจสอบแล้วก็ทราบว่า
ชื่อว่านายศักดาสัตยาบันอายุห้าสิบหกปีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเก้าตุลาคม
แต่ประเด็นที่น่าสงสัยก็คือ พอ นายศักดาถูกพบเป็นศพ
มีคนโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีคนถูกงูกัดตายครับ
ตำรวจก็มาดูที่เกิดเหตุโอ้โหสภาพนี้มันไม่ใช่งูกัดตายเนี่ย
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่า งูกัดตายมันคงไม่ใช่สภาพแบบนี้นะครับ
ตำรวจสพคลองกิวซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ

เป็นป่าย่าข้างทางติดกับถนนนะฮะ
เป็นถนนสายสามสามหนึ่งฝั่งมุ่งหน้าไปทางอำเภอกบินบุรี
พบกระสุนปืนลูกซองสามนัดเดินเข้าไปสักสามสิบเมตร
เจอศพของผู้ตายศพถูกถอดเสื้อผ้า
เหลือแต่กางเกงชั้นในตัวเดียวคว่ำหน้าอยู่
มีผ้ารัดที่ปากมีสายเข็มขัดที่เอาไว้เป็นซอง
ใส่อาวุธปืนรัดที่มือเท้าไขว้หลังอยู่
แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าของผู้ตายวางกองอยู่แถวนั้นด้วย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับพบว่าเป็นโรงงานเก่าแล้วก็ป่าหญ้าเนี่ยรกทึบเลย โดยตำรวจสภ.คลองกิ่วไปเก็บหลักฐาน
เกิดเหตุเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอท่อนเหล็กขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก มีเศษก้นบุหรี่แล้วก็ขวดน้ำตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตอนนี้ก็เอาไปแล้วไปตรวจดีเอนเอเพื่อจะหาบุคคลที่อยู่แวดล้อม
เอาไว้ประกอบสำนวนคดีนะครับ
แล้วก็กำลังลงพื้นที่เพื่อจะสอบถามผู้ที่อยู่ในบ้านพักคนงาน
แล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาที่เกิดเหตุเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มีพยานที่เป็นเพื่อนที่ทำงานกับผู้ตายในโรงงานแห่งนี้นะครับ
ได้พาผู้สื่อข่าวของเราก็คือคุณภูริพัฒน์บุญนินไปดูจุดเกิดเหตุที่ห้องพักของผู้ตาย
จุดที่ผู้ตายลาดตระเวนดูในพื้นที่หากมีเสียงหมาเห่าช่วงกลางดึกอย่างนี้เขาจะเป็นคนออกมาเดินดู
แล้วก็จุดที่พบศพของผู้ตายซึ่งจุดนี้เป็นป่ารกทึบตามปกติแล้วไม่มีคนผ่านเข้าออก
ผู้ที่เป็นเพื่อนของผู้ตายบอกว่า สภาพศพของผู้ตายที่พบคือถูกมัดมือไขว้หลังนั่งคุกเข่าหน้าพุ่งไปกับพื้น
พยานบอกว่าปกติผู้ตายเป็นคนเงียบก่อนหน้านี้ชอบออกไปลาดตระเวนโดยรอบโรงงานช่วงตีสี่โดยเฉพาะตอนที่มีเสียงหมาเห่า
แล้วช่วงหลังๆอะมักมีคนเข้ามาขโมยเหล็กอยู่บ่อยครั้งก็เลยทำให้ผู้ตายต้องตรวจพื้นที่บ่อยขึ้น ซึ่งส่วนตัวแล้วคาดว่าคนร้ายต้องเป็นกลุ่มพวกที่เข้ามาขโมยเหล็กในพื้นที่โรงงานอย่างแน่นอน
ก่อนหน้าที่เขาจะตายเสียชีวิตเนี่ยเขาเคยพูดว่ามีคนมาขโมยขโมยเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเคยพูดครับแล้วก็พาผมเข้ามาดูบ่อย เขาพาก็คือมาเก็บเหล็กเก็บอะไรเข้าที่เดิม
เขาพูดว่ายังไงบ้างเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง

แต่ก่อนหน้านี้มันมีคนมาขโมยของเยอะ มากันเยอะไหมแต่ละครั้งอะ
ก็น่าจะเยอะครับเพราะว่าเหล็กที่หายไปก็ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กขนาดใหญ่
เหล็กขนาดใหญ่ ที่หายไป ส่วนใหญ่เขาออกมาดูกันประมาณกี่โมง ครับ

ตีสี่ ตีสี่ตีห้าของทุกวัน

เขามาประจำตั้งแต่เขารู้ว่าเหล็กหายปุ๊บเขาก็มาประจำ
ลักษณะที่ศพที่เขาที่เห็นเนี่ยเขาลักษณะศพเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อวาน
ก็โดนแบบรุมทำร้ายแบบยังไงบอกไม่ถูก

มือไพ่หลังครับมัดปากมัดมือไว้นอนฟ่ำหน้า
เรากลัวไหมว่าหลังจากนี้มันจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า
ผมคิดว่าเขาน่าจะยังกลับมาอยู่ คิดว่าจะมาขโมย
ทำไมถึงยังคิดว่าจะกลับมาขโมยอีก
ว่ามันไม่ได้มีแค่คนเดียวที่เข้ามาผมคิดว่า

ก็จากข้อมูลของทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่นะครับ
ทำให้ทราบว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คน
ส่วนผู้ตายเนี่ยพอเจอคนร้ายอาจจะเข้ามาขโมยเหล็กเนี่ยนะ
ก็ไม่กล้าทำอะไรนะเพราะว่ามีเยอะกว่าสำหรับพวกกลุ่มคนร้าย

ก็ต้องดูว่าผู้ตายเนี่ยรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกับกลุ่มคนร้ายหรือเปล่า
เพราะว่ากลุ่มคนร้ายห้าหกคนแต่ผู้ตายมีปืนแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร
แสดงว่าอาจจะมีคนที่รู้จักซึ่งอาจจะเป็นนกต่อให้คนเข้ามาขโมยเหล็ก
แล้วพอผู้ตายมาเจอก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อาจจะกลัวจำหน้าได้ ก็เลยฆ่าปิดปากซะแบบนี้นะครับ อืม
ตอนนี้ตำรวจได้คุมตัวผู้ชายที่เป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเอาไว้สอบปากคำแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยตัวออกมานะครับคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวาน
ชายคนนี้ก็เป็นคนที่ทำงานโรงงานเดียวกับผู้ตายมานาน
ซึ่งอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับคดีนี้นะครับ
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
จากการสืบสวน ทราบว่าขณะเกิดเหตุผู้ตาย มาเจอคนร้ายที่เข้ามาขโมยเหล็ก
ก็เลยลงมือทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ประเด็นหลักคาดว่าเป็นปัญหาเรื่องการขโมยของในโรงงานนั่นแหละ
แต่ว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งขณะนี้สั่งให้ชุดปฏิบัติการเร่งสืบสวนสอบสวนอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ
เหนือจากนี้ก็ยังมีเรื่องของคนร้ายที่เอาปืนลูกซองแล้วก็ปืนสั้นของผู้ตายไปด้วย
กระสุนปืนที่เจอในที่เกิดเหตุเป็นกระสุนจากปืนของผู้ตาย ค่ะ
แต่ว่าปืนคนร้ายเอาไปเดี๋ยวก็ต้องไปขยายผลให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้น
ส่วนกรณีมีคนโทรมาบอกว่าผู้ตายถูกงูกัดตาย จากการสอบปากคำของตำรวจทำให้ทราบว่า เป็นการเข้าใจผิดของคนแจ้ง
ค่ะ ไม่ใช่ว่ามีคนโทรมาแล้วอำพลางคดีหรือว่าจะทำให้เกิดความสับสนอะไร
บอกว่าสามี เสียชีวิตแล้วตายอยู่ในป่า พยานคนนี้ก็เลยบอกว่าเอาต้องแจ้งตำรวจ เดี๋ยวแจ้งให้ อืม
เขาคิดว่าที่ว่าตายในป่าเนี่ยถูกงูกัด
ตอนนั้นยังไม่ได้บอกว่าตายแบบไหนถูกฆ่าตายอะไรยังไง
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนถูกงูกัดตายอยู่ตรงนี้
พอตำรวจมาตรวจสอบมันก็เลยไม่ตรงกัน
ตอนแรกก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นฆาตกรรมอำพลาง
มีใครโทรไปอ้างว่าถูกงูกัดตายหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ว่ามีกลุ่มคนร้ายเข้ามาขโมยของในโรงงาน